มาพูดถึงวันนี้ไม่ที่เท่าไหร่แล้วสิบ

สัญลักษณ์ของวันแม่ดอกมะลิครับ

กิโลกรัมหนึ่งจากเคยที่แปดสิบร้อย
ปีนี้กิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทแล้วครับคุณผู้ชม

ในจังหวัดนครสวรรค์นี่เร่งเก็บใหญ่เลยนะครับ
ดอกมะลิส่งขายในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้ราคาดอกมะลิพุ่งสูงเกือบ หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัมแล้ว

หนึ่งในคนที่ปลูกดอกมะลิในตะบนเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับ
เล่าบอกว่าสวนของเขาเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสักสามงานได้
ปลูกดอกมะลิเก็บขายในวันละ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัม
และในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับ
พบว่าโอ้โหประชาชนมีความต้องการดอกมะลิมากเหลือเกินฮะ
แต่ผลผลิตน้อยทำไมอะพี่ทำไมอะทำไมพี่บรรชัย
คืออากาศมันแปรปรวนร้อนสลับฝนตกเนี่ยเรียบร้อย
วกกับแมลงศัตรูพืชเรียบร้อยนะครับออกน้อยสิดอกมะลิ
ทำให้มะลิเนี่ยออกดอกแบบนี้แหละฮะราคามันก็สูงสิครับ
จากเดิมที่ผมบอกไม่ได้เวอร์นะราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อย
ปีนี้มันไปพันหนึ่งแล้วอะนะครับโดยมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โห
แย่งกันซื้อนะแล้วให้ราคาสูงกว่าเจ้านี้เท่าไหร่
เจ้านี้ให้สูงกว่า แทบแทบจะเป็นการประมูลเลย นี่ประมูลเลยนะ
เพื่อจะเอาไปขายเกรงกำไรต่อไปครับนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ครับ
ไม่มีดอกมะลิเรารักแม่ทุกวันอยู่แล้วอย่างผมในปี นี้ไม่มีคุณแม่ให้ให้ให้กราบแล้ว ใช่
แต่คุณแม่อยู่ในใจทุกวัน เออคิดถึงคิดถึงแม่ พี่ปุ้ยเห็นพี่โพสต์ตลอดเลย